แต่ชีวิตของผู้คนในบ้านกกอกเนี่ยมันเหมือนกับเปลี่ยนไปเลย

ชีวิตของลุงพลนี่ยิ่งโอ้โหเปลี่ยนแบบสุด
ท่านผู้ชมครับหลังการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ซึ่งคือหลานสาวของลุงพลลุงพลเป็นลุงเขยนะ

ตัวปฏิเสธมาตลอดยืนยันเป็นผู้บริสุทธิ์
มันทำให้การที่เป็นผู้ถูกสงสัยเนี่ย
กลายเป็นผู้ถูกสงสาร

แต่พอถูกสงสารแล้วแบบโอ้โหพุ่งสุด
วันนี้ กลับมาเป็นผู้ต้องหาในคดี

ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผู้ชายคนนี้

ชัยพลวิพาชาวบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร

ที่ถูกเรียกติดปากว่าลุงพล

หลังแม่น้องชมพู่เคยให้การ
ว่าสงสัยลุงพลมากที่สุด
รวมถึงกระแสสังคมพุ่งเป้า
ว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับต้น
ที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต

จากวันนั้นชีวิตของลุงพล
และครอบครัวพลิกผันมาถึงจุดเปลี่ยน

และเชื่อว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์

มีสิ่งของถูกส่งเข้ามามหาศาล

ของขวัญขึ้นบ้านใหม่อีกหลายรายการ

มีคนสั่งดินและหินคลุกไปถมที่หน้าบ้าน
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนที่
แวะเวียนไปให้กำลังใจลุงพล

ในต่างแดนด้วยที่ส่งสิ่งของ
ต่างไปให้จนแทบไม่มี

ฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อย

ติดชีวิตลุงพลและครอบครัวทุกวินาที
จากนั้นไม่นานบ้านกกอกกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
มีการจัดทัวร์สถานที่เกิดเหตุ
มีคนต่างพื้นที่เข้าไปในหมู่บ้านทุกวัน
มีทั้งไปเซลฟี่หน้าบ้านลุงพลบ้านน้องชมพู่
ขอถ่ายรูปคู่และขอลายเซ็น
รวมไปถึงเยี่ยมชมสถานที่ที่พบศพน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟ
แรงสนับสนุนลุงพลไม่หยุดเพียงเท่านี้
เมื่ออุ๊บวิริยะนักปั้นชื่อดังบุกบ้านกกอก
แต่ถูกปฏิเสธและในวันนั้นอุ๊บวิริยะได้พบลุงพล
จึงมีการทาบทามเข้าสู่วงการบันเทิง
ก่อนได้รับเชิญไปร้องเพลงในงานประจำจังหวัดงานหนึ่ง
ต่อมาลุงพลได้ร่วมฟีเจอร์ริ่งเพลงเตางอย
กับราชินีหมอลำจินตราภูลาภ
มียอดผู้รับชมใน ยูทูบ กว่า สิบ ล้านวิว เคียงคู่พี่โร
จากนั้นมีงานอีเวนต์ติดต่อเข้ามาอย่างท้าโถม
ทั้งงานโชว์ตัวงานรีวิวผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
คลินิกเสริมความงามและสินค้าต่างๆ
รวมไปถึงมีการเดินแบบการกุศล
เพื่อนำเงินไปช่วยสัตว์เลี้ยงโดยอุ๊บวิริยะเป็นผู้จัด
ได้รับค่าตอบแทนไปไม่น้อย
ปฏิเสธไม่ได้ว่าเส้นทางชีวิตของชัยพล
ดำเนินมาจนเป็นที่รู้จักของสังคม
ได้เริ่มมาจากการตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ทำให้หลานสาวตัวน้อยเสียชีวิต
ชีวิตเขารุ่งเรืองถึงขีดสุดเหมือนดินสู่ดาว
เพียงระยะเวลาไม่นานดาวดวงนี้ร่วงลงจากฟ้า
เมื่อพยานหลักฐานมัดตัวจนดิ้นไม่หลุด
ชัยพลตกเป็นผู้ต้องหา